สัปดาห์หน้าวันที่เก้าสิงหาคมจะวันเกิดเขาแล้วค่ะคุณเชอรี่ค่ะ
โอ้แต่ปีนี้เขาบอกว่าก็มาร่วมด้วยช่วยกันแน่นอน
ปีนี้เขาบอกว่าเอฟซีจ๋าขอพักจัดงานแป๊บนึง
ด้วยสถานการณ์โควิดมันกำลังระบาดหนักๆตอนนี้
เขาเลยขอเป็นการมาชวนกันร่วมบุญมาทำบุญร่วมกันแทนค่ะ
และต้องบอกเลยว่าการร่วมบุญครั้งนี้เนี่ย
หนุ่มเป๊กเขาตั้งใจที่จะตอบแทนประโยชน์คืนสู่สังคมนะคะ
ซึ่งหนุ่มเป๊กเองเนี่ยได้มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
เป็นเงินที่ได้จากการขายน้ำหอมของตัวเขาเองเนี่ย
มอบให้กับสี่มูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเด็กแห่งประเทศไทยค่ะ
เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายและสนับสนุนการรักษาเด็กที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
อีกทั้งนะคะยังร่วมสมทบจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะกลุ่มแฟนคลับทั่วประเทศเลย
รวมถึงแฟนคลับจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยก็ได้ร่วมบุญกันค่ะ
โดยแบ่งไปตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
รวมถึงถุงมือยางด้วยนะคะมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีการส่งมอบรถวิวแชร์ด้วย
ให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และโรงพยาบาลศิริราชอีกด้วยค่ะ
เรียกว่าการทำบุญครั้งนี้นะคะเป็นบุญวันเกิดของหนุ่มเป๊กปีนี้
อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ แล้วก็ได้มีการรวบรวมกับแฟนคลับ
ได้ร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยแล้วก็เป็นการช่วยเหลือสังคมไปในตัวด้วยนะคะ
คือน่ารักมากนะไม่ว่าจะมีกิจกรรมหรือว่าโครงการอาสาอะไรต่าง
บรรดาแฟนคลับแล้วก็เหล่านุษย์ของคุณเป๊กนี่นะคะ
มาร่วมด้วยช่วยกันทุกครั้งเลยนะคะ
อันนี้การทำบุญการให้เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นเทรนด์ตอนนี้ไปแล้ว